คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องเพลงนะคะผ่านพ้นช่วงวันหยุดยาว
หลายคนก็คิดถึงบรรยากาศที่แบบว่าดาราออกอีเวนต์นะคะ
แล้วก็เห็นศิลปินในดวงใจคว้าไมค์ร้องเพลง
แล้วก็เป็นความจริงอยู่ว่าพระเอกหลายคนในวงการบันเทิงของเรา
ร้องเพลงเก่งมากเล่นละครก็ดีร้องเพลงเก่ง
แล้วก็ล่าสุดจะพัฒนาตัวเองเป็นศิลปินแบบหลายคนเลยคุณผู้ชม
อย่างเช่นพระเอกตีหล่อคนนี้นะคะเจเจตพิพัฒน์ค่ะ
ผันตัวจากนักแสดงมาเป็นนักร้องเต็มตัวนะคะ
ปล่อยซิงเกิ้ลแรกจักรวาลคู่ขนานออกไปค่ะ
พร้อมกับขึ้นเวทีเดบิวเศษเป็นศิลปินเต็มตัวค่ะ

ว่าก่อนมาเป็นดาราเจดอยากเป็นนักร้องนักดนตรี
แล้วพี่ชายเขาอยู่อเมริกาเป็นนักแต่งเพลง
คือประกอบอาชีพเป็นนักแต่งเพลงทำมาหากินแบบนี้เลยค่ะ

ประกอบกับส่วนตัวเจดเองก็ชอบเล่นทั้งกีต้า
ก็เป็นพระเอกคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้ด้วยนะคะ
โดยหลังจากนี้นะคะหนุ่มเจดก็มีแพลนที่จะต่อยอด

และหากอีกมีโอกาสก็จะขึ้นคอนเสิร์ตประชันศิลปินในดวงใจ

จริงแค่แฮปปี้ที่ได้ทำก่อนครับสำหรับเพลงแรกนะ
เราก็พยายามอัพมาตรฐานเราขึ้นไปเรื่อยแหละ
ถ้ามันมีอีกเพลงนึงก็หวังว่าจะดีกว่านี้
เชียร์กันได้จักรวาลคู่ขนานนะคะ

ถึงแม้ว่าจะเป็นนุ่มตีก็ตามคุณผู้ชม
อะจากหนุ่มหล่อตีมากันที่หนุ่มหล่อเข้มของดิฉันกันบ้างดีกว่าค่ะ
ถึงแม้ว่าจะโดนมรสุมข่าวพัดพา
จนตอนนี้ต้องกลายเป็นนักแสดงอิสระ
แต่ว่าบิ๊กเอ็มเนี่ยเขาได้งัดเอาความสามารถทางด้านการร้องเพลง
ฝึกฝนตัวเองจนเทินโปรมาเป็นศิลปินนักร้องแบบเต็มตัวไม่น่าเชื่อนะ
อย่างก่อนหน้านี้ค่ะบิ๊กเอ็มเขาเพิ่งจะจัดคอนเสิร์ตแฟนมิตติ้งครั้งแรก
โอ้โหบอกเลย ว่างานนี้ จัดเต็มนะทั้งร้องทั้งเต้นดูลีลาเขาซะก่อนค่ะ นี่ไงนี่ไง โอ้
แถมยังเชิญศิลปินดังจากเวียดนามอย่างกวางหุ่งมาแจมบนเวที
ด้วยดังมากนะคะที่เวียดนามเนี่ยต่อยอดความปังกับการบินไปขึ้นคอนเสิร์ตสบายดีเฟสติวัลที่อเมริกา
ก่อนจะกลับมาเมืองไทยโอ้โหคิวแน่นมากเข้าห้องอัดออกรายการร้องเพลง
และตอนนี้รู้ไหมจ๊ะว่าหนุ่มบิ๊กเอ็มเนี่ยเขาเตรียมตัวเดบิวต์เป็นศิลปินจริงจังเลยนะ
ส่วนงานแสดงค่ะพี่เอ็มบอกว่าก็ยังไม่ทิ้งนะคะพี่
แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังมีความสุขในฐานะศิลปินนักร้อง
เพราะว่าเป็นความฝันตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมา อืม
ดิฉันขอส่งท้ายที่พระเอกมาสเข้มคนนี้วิกหมอชิดเข้มสมชื่อค่ะเข้มหัสวีค่ะนี่
คนนี้ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจเลยนะเห็นได้ทั้งในชีวิตประจำวัน
ทั้งเพลงสตริงเพลงลูกทุ่งหมอลำได้หมดนะ

เพลงไหนมาร้องคือเขาอินร้องมาแบบอินเนอร์คุณผู้ชม

หรือจะเป็นเพลงเศร้าอยากจะร้องไห้ตาม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เพื่อนดาราช่องเจ็ดเขาเนี่ย
จะยกให้เข้มเป็นเจ้าพ่อเวทีเจ็ดสีเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ไปออนทัวร์ที่ไหนอุ้ยเฮที่นั่น
เรียกได้ว่าลีลาเด็ดดวงจนแฟนติดอกติดใจ
อยากจะให้เข้มเนี่ยออกสักอัลบั้มนี้ไหมล่ะพ่อ
เอ้ย นะคะเรียกว่าความสามารถครบเครื่องจริง ๆ เลย
ทั้งหล่อทั้งร้องเพลงเพราะลีลาก็ดีอีกอะ